เรื่องที่อยู่อาศัยกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะยุงเป็นหมื่นตัว
ถ้าอยู่ในบ้านเราเราจะรับมือยังไง
ไม่ไหวเหมือนกัน เดือดร้อนรำคาญจริงๆค่ะแต่ว่าเขาอยู่กันแบบต้องอยู่ให้ได้อะค่ะเพราะว่าไม่ใช่บ้านเดียวด้วยนะคะทุกบ้านในหมู่บ้านนี้เจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะ อันนี้ให้ดูณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ยุงมีผมว่าในบ้านผมเนี่ย
ตอนแรกจากหลักร้อย หลักพัน
ตอนนี้ผมว่าน่าจะมีเป็น เป็นหลักหมื่นแล้วครับ
โอเค เยอะมากนะครับ
วันนี้แค่มุมมุมหน้าประตูเข้าบ้านอย่างเดียว
คือรอบตัวบ้านนี่มีค่อนข้างเยอะ
เค ตรงนี้น่าจะเป็นหลักฐานได้เนาะ
ในการส่งสำนักงานสิ่งแวดล้อมนะครับ

มันเยอะมากอะมันเยอะจน

แต่บางคนบอกมากกว่าหรือเปล่า
นี่คือหมู่บ้านแห่งหนึ่งติดถนนพระรามสองค่ะ
ที่เจอสภาพแบบนี้นะคะเขาบอก
เขาอยู่มาก่อนนั้นเขาอยู่มาสี่ปีแล้วก็ปกติดีนะ

เมื่อต้นปีที่ผ่านมาข้างหมู่บ้านมีการปรับพื้นที่แล้วทำเป็นบ่อน้ำ
หลังจากนั้นปรากฏว่ายุงมาเยอะแบบนี้ค่ะ

ลูกบ้านเนี่ยก็เลยต้องพากันถ่ายคลิปแบบนี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
ไปแจ้งสำนักงานเขตแจ้งนิติบุคคลของหมู่บ้าน

ก็มีหน่วยงานเข้ามาช่วยมาฉีดยาพ่นกำจัดยุง

ยุงยังไม่หมดคือมันเยอะมากจริง
นิติของหมู่บ้านก็เลยไปคุยกับเจ้าของหมู่บ้าน
เจ้าของบ่อน้ำที่เป็นต้นเหตุนี่แหละ

ยุงมันจะได้ไม่มาไข่ในบ่ออีกนะคะ
แต่ว่าปรากฏว่าปล่อยปลาไปเนี่ยค่ะ
ตัวสุดท้ายปล่อยปลาไปก็ไม่รอดนะคะ
เพราะว่าตัวเงินตัวทองมันก็ไปกินปลาอีก

คือเด็กเองก็น่าเป็นห่วงกลัวว่าจะเป็นไข้เลือดออก
คนในหมู่บ้านเขาใช้วิธีทำยังไงรู้ไหมคะ

เขาใช้วิธีแบบประตูบ้านพยายามจะไม่เปิด

เปิดไฟไม่งั้นเดี๋ยวยุงมานะคะตอนนี้ทั้งเจ้าของคลิปทั้งลูกบ้านคนอื่นเขา
จะให้เจ้าของบ่อถมได้ไหมถมบ่อให้หมดมันจะได้ไม่มีแหล่งน้ำโอ้โหตายแล้ว โอ้โหกวาดมาขนาดนี้คือถ้าไม่มีแหล่งน้ำยุงมันก็ไข่ไม่ได้นะคะ มันอยู่ไม่ได้นะ
แต่กำลังอยู่ในช่วงของการนัดเจรจากันนะคะ

ก็เดือดร้อนกันมากจริงนะคะ